ไปต่อที่สุมราชธานีผู้ชายคนหนึ่งเครียดปัญหาหนี้สิน
แล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ขโมยรถของชาวบ้านทีนี้ผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติกันนะนะ
เข้าไปเคลียร์ต้องการจะเอารถคืนเขาคุ้มครั่งขึ้นมา
เอามีดฟันแย่งปืนแย่งรถแล้วก็หลบหนีไป
โอ้โหคุณผู้ชมเขาต้องไปปิดล้อมกันสิบหกชั่วโมงไปดูภาพเลยครับ
สุดท้ายก็จบด้วยสภาพนี้นะครับนาทีที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานีไปชาร์จตัว
นายสมเกียจสุปันตีอายุสี่สิบห้าปีครับนะฮะก็เป็นชาวท่าขนอนอำเภอคีรีรัฐนิคมที่สุราช
เพราะว่าโอ้โหก่อเหตุความวุ่นวายมากมายเหลือเกินนะครับเอาข้าวของไปปลาใส่รถชาวบ้านที่ขับผ่านไปผ่านมา
เอามีดพระฟันผู้ใหญ่บ้านก็มีศักดิ์เป็นน้าเขาบาดเจ็บทั้งศีรษะทั้งแขนแย่งปืนแย่งรถขับหลบหนีไปกบดานอยู่ที่นี่
หนีไปสักพักหนึ่งกลับมาที่บ้านครับไปนั่งถือมีดอย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ญาติก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมตำรวจก็มาดูแลความปลอดภัย
นะฮะจริงจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของ
เมื่อวานคุณผู้ชมต่อเนื่องมาถึงวันนี้นายสมเกียจเนี่ยไป
ขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านจากร้านซ่อมรถแล้วก็ไป
จอดรถของตัวเองทิ้งเอาไว้ให้นะเจ้าของรถก็เลยไปแจ้ง
ความกับตำรวจนะครับตอนหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งสักประมาณ
โมงเย็นนะตำรวจพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายสมศักดิ์ก็
มีศักดิ์เป็นน้าเขาเข้าไปหาในสมเกียจที่บ้านเพื่อไป
ขอรถคืนนายสมเกียจไม่พอใจแย่งปืนจากผู้ใหญ่บ้านเอา
มีดฟันแขนตำรวจก็เลยจัดทีมนะฮะเข้าไปนะจะตามจับกลุ่ม
ตัวไปเฝ้าระวังเพราะว่าเกรงว่าจะไปทำร้ายใครเขาอีกนะฮะ
หลังจากนั้นแปดโมงเช้าวันนี้ครับตำรวจเข้าไปเจรจากับนายสม
เกียจอีกครั้งหนึ่งแต่ถูกนายสมเกียจเนี่ยใช้ปืนที่แย่ง
มาเนี่ยยิงต่อสู้แถมทำลายรถของตำรวจที่จอดอยู่ด้วยครับนะ
ทำให้ต้องใช้ความรัดระวังเป็นพิเศษในการเข้าไปเจรจาพร้อม
ประสานกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเข้ามา
เป็นกองหนุนด้วยนะฮะหลังจากนั้นผ่านไปราวสิบโมงกว่า ตำรวจ
ก็ทำทีเป็นชักชวนให้คนร้ายเดินไปคุยกันอะไรแบบนี้นะฮะที่
บริเวณที่หน้าบ้านแล้วก็ให้ตำรวจนายอื่นเนี่ยเข้าไปแอบขับรถที่
มีมีดเนี่ยกับปืนออกมาก่อนคนร้ายเห็นก็เลยพยายามคว่างของใส่
รถจะต่อยตำรวจอีกครับนะตำรวจเสื้อเหลืองเนี่ยนะฮะแล้วก็เข้า
ไปซ่อนในบ้านอีกทีนี้ต้องอาศัยจังหวัดทีเผลอแล้วตามภาพ
ที่เห็นเลยฮะพอเขาเผลอปุ๊บตำรวจก็เข้าไปเลยฮะนะฮะจับขึ้นมาได้พอ
จับได้เสร็จปุ๊บไปนั่งบนรถตำรวจยังนั่งยิ้มอย่างสบายอกสบาย
ใจก็ไม่ได้สลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะเบ็ดเสร็จ
ตำรวจปิดล้อมตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนถึงเกือบเที่ยงวัน
ของวันนี้เนี่ยรวมแล้วประมาณสักราวสิบหกชั่วโมงได้นะพอคุม
ตัวได้เอาไปที่โรงพักไปตรวจสารเสพติดโอ้โหคนร้ายรับเลย
ว่าเสพไอซ์มานานร่วมสิบปีแล้วครับนะฮะจริงมีอาชีพรับจ้างทั่ว
ไปนะฮะแต่เขาเครียดกับเรื่องของปัญหาหนี้สินประกอบกับเรื่อง
ของการใช้ยาเสพติดทำให้คุ้มครั่งอยู่บ่อยครั้งสี่เดือนที่
ผ่านมาเนี่ยสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำร้ายลูกทำร้ายญาติจน
ครั้งนี้คุ้มครั่งมากที่สุดแล้วนะฮะไปทำลายข้าวของไปฟัน
เข้าไปแย่งปืนแย่งรถเข้ามาสุดท้ายก็โดนแจ้งข้อหาพยายาม
ฆ่าเจ้าพนักงานชิงทรัพย์ลักทรัพย์และเสพยาเสพติดนะครับ